วันนี้มีเหตุการณ์ที่ช่างทาสีเนี่ยนะครับกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียครับ
เกิดอุบัติเหตุ รถเนี่ยขี่มาแล้วไปเจอกับกระบะซึ่งเลี้ยวขวา และภาพเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถจับวินาทีชีวิตเอาไว้ได้แบบนี้ครับ ค่ะ
เนี่ยครับชนเข้าอย่างจังครับ ภาพจากกล้องหน้ารถวินาทีที่มีมอเตอร์ไซค์ของนายชัยยุทธอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี สีเขียวๆลูกศรที่ชี้อยู่เนี่ยนะฮะเขาขี่ตรงมาและชนกับกระบะสีบอลเทาครับ
ทะเบียน หนึ่งทพชชช้าง เก้าแปดหกเจ็ด กทม คนขับกระบะคือนายกล้าหาญอายุ สี่สิบห้า คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นช่างรับเหมาทาสีคือนายชัยยุทธเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตบริเวณจุดเกิดเหตุตรงนี้ครับ
พิกัดจุดเกิดเหตุคือถนนเลียบทางด่วนทุ่งครุครับทางเข้าวัดบัวผันเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ส่วนคนขับกระบะนั้นไม่ได้หนีไปไหนนะครับยืนรอพบตำรวจคนขับกระบะอ้างว่าขับรถมาแล้วกำลังจะเลี้ยวขวาเพื่อจะกลับบ้าน
ช่วงที่เลี้ยวตอนแรกก็เห็นว่าถนนยังโล่งอยู่
แต่จังหวะที่พอเลี้ยวปั๊บเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

รู้อีกทีก็คือได้ยินเสียงชนดังโครม
ต่อมาครับญาติของคนตาย
ทั้งเมียลูกเขยเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
ครอบครัวทำใจไม่ได้ครับ
ร้องไห้เสียใจนี่นะฮะ
เมียผู้ตายบอกว่าสามีเนี่ยพักอยู่ย่านสาธุประดิษฐ
ทำงานทาสีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีงาน
ก็จะแวะมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียนะครับ
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ฮะ
จะเอาของไปให้ลูกสาวเขา อืม แกงาม
ก็บอกเขาแล้วว่าไม่ต้องไปแดดมันร้อนไปได้ไง
ค่ะ ไกลก็ไกล เขาก็ลั้นไป
ก่อนหน้านี้มีรางบอกมีรางสังห
อะไรบ้างไหม ก็ยังเจอกันเมื่อเช้าว่าก็แวะไปหาเราอยู่เจ็ดเก้าน่ะ ค่ะ
เขาแวะไปหาถามว่าเอามาทำไมอีกเมื่อวานก็เพิ่งมา
เมื่อวานก็เพิ่งมาวันนี้ก็ด้วยความคิดถึงอยากจะมาหาลูกหาเมีย

ตำรวจเชิญตัวคนขับกระบะไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักทุ่งครุ
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ